คุณผู้ชมครับยุคนี้อะไรก็เปลี่ยนไปนะฮะเด็กก็เรียนออนไลน์คุณครูก็สอนออนไลน์นะครับ
ตำรวจที่เคยพกซองปืนกับกุญแจมือตอนนี้กลายเป็นต้องฆ่าเจลแอลกอฮอล์แทน
จะได้ล้างมือได้สะดวกเป็นอาวุธประจำกายของตำรวจในยุคโควิดสิบเก้าแบบนี้
อะไปดูคุณตำรวจหน่อยดูซิตำรวจเขาพกกันยังไง
ซองเจลแอลกอฮอลต่างเนี่ยนี่มันก็มีที่ใส่ในเข็มขัดไง

ทุกคนก็มีผลกระทบกับชีวิตเห็นไหมเนี่ยมันกลายเป็นที่ใส่
อันนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะคาดกับเข็มขัดแบบนี้เลย
แล้วก็กดเป็นหัวปั๊มไง เออใช่
ทุกอย่างก็ต้องปรับตัวนะฮะตำรวจไทยเองก็ต้องมาปรับตัว
มาพกที่ใส่ขวด เจลล้างมือต่างนานาสปงสเปรย์นะฮะคู่กับซองปืน
แล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย
ท่านผู้การราชบุรีนะฮะท่านพลตำรวจตรีปรัชญาประสานสุขนะ
ท่านผอบตรเองท่านก็เป็นห่วงเป็นใยแล้วครับ
กับตำรวจทุกระดับชั้นนะจึงจัดทำซองพกขวดเจลแอลกอฮอล
พกพาเหน็บเอาไว้ที่เอวคู่กับซองปืน
ตำรวจทุกนายต้องมีติดตัวเสมือนเป็นอาวุธประจำกาย
เพราะว่าอาจจะไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนทำความผิดเวลาจับคนร้ายเนอะ
จับผู้ที่กระทำความผิดต้องเจอประชาชนเยอะ
ในการเข้าไปแจ้งคงแจ้งความต่างนานาเนี่ย
จะได้ออกมาเอาล้างมือกันก่อนแบบนี้เพื่อความปลอดภัยนะฮะ
ตำรวจทุกนายเขามีเฟสชิลด้วยนะครับ
แล้วก็หน้ากากอนามัยป้องกันเรื่องของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
อันนี้ก็เป็นอาวุธประจำกายของตำรวจในยุคนี้
ผมว่าหลายคนก็มีพกแหละชาวบ้านชาวช่องเราเองก็พกเหมือนกัน
ถูกต้องแหมอาวุธปืนเอาไว้จับคนร้ายป้องกันคนร้าย